คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพ
จึงเกิดปะทะคารมกันขึ้นแบบนี้ค่ะ

เลี้ยงด้วยคุณก็ดูดิ
โอ้ยไม่ฮะ

เปล่านี่ในโรงแรมอะ เออ หน้าวินด้วยกันคุณยังไม่รับของเขาเลยอะคุณก็เถียงก็ข้างกูเหลือเกิน ก็ต้องให้เกียรติกันบ้างบางครั้งอะแล้วพี่ไม่ให้เกียรติลูกค้าผมบ้างอะเขาเป็นคนเรียกเขาเป็นคนเรียก จะมาอีกจะมาอีกถ้าลูกค้าเรียกมาอีกผมไม่กลัว โรงแรมผม
คือเรียกได้ว่าเหมือนไม่ใช่มาแย่งลูกค้ากัน
แต่แบบทำไมไม่ให้เกียรติผมบ้างในซอยนี้
หน้าโรงแรมเนี่ยตรงจุดที่ลูกค้าต้องใช้บริการเนี่ย

ลูกค้าไม่ได้เดินมาเรียกพี่วินไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครคือ
ปะทะคารมกันแบบดุเดือดริมฟุตปาดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

อยู่ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
คือสองคนนี้เขามาเจอกันมาปั๊กกันจนช่วงที่
แกรปเขาเข้ามารับลูกค้า
พอลูกค้ากดเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ก็เลยเกิดการปะทะคารมกันแบบดุเดือดแบบนี้ค่ะ
และในขณะเดียวกันฝ่ายแกรปเองก็โอ้โห
ก็ผมไม่ผิดอะไรอะ ก็ลูกค้าเรียกผมจากแกร็บอะ เออ
มันก็ไม่ใช่ว่าไปรับหน้าวินมันก็ห่างจากวิน

เดือดแล้วก็มีการท้าทายวินกลับด้วยนะ
บอกว่าอะเดี๋ยวคราวหน้าคราวต่อไปถ้าลูกค้าเรียก
ผมก็จะมารับอีกเหมือนเดิมไม่กลัวบารมีพี่วินนะครับ โอ้โห

ที่เกิดขึ้นที่นี่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อะค่ะเขาก็ได้มีการย้ำแล้วก็มีการโพสต์ออกไป
หลายคนก็มาวิจารณ์ต่างนานาว่าแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมนะ

เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่ว่าปัญหาปัญหาที่มันเกิด

ในส่วนของวินเองอันนี้ข้อมูลบางส่วนก็บอกว่าอ๋อ
วินเขาก็มีการแบบมีขายทรงขายเสื้อกัน
มันก็เกิดว่ามีคนมาวิ่งตัดคิวไปแบบนี้

มันก็ข้อมูลหลายอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปแก้ปัญหาด้วย ค่ะ